เขาใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ที่รู้เขาหวานมาก
นี่คู่ของนายใบเฟิร์นคุณผู้ชมค่ะ

จริงน้องนายบอกว่าทริปนี้เขาชวนใบเฟิร์นไปทำการบ้าน

การบ้านที่ว่าคือเขาชวนกันไปอ่านบทละคร

น้องใบเขาก็อ่านบทละครใหม่ของเขาไปอ่านด้วย
ธรรมชาติปลุกพลังในการทำงานด้วย
พร้อมกับความรักที่หวานสดใสส่งต่อให้กันและกัน
ไปกันขนาดนี้อ่านบทละครอย่างเดียวจะเป็นไปได้ยังไง
หลายคนแอบแซวก็ต้องมีเที่ยวบ้าง

แล้วที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาหลุดเรียกกันว่าที่รักที่รักเนี่ย
น้องนายจะว่ายังไงไปฟังน้องนายหน่อยค่ะ

เป็นธรรมชาติของเราทั้งคู่นี่แหละ

หลายคนอยากฟังมั้งไงเวอร์ชันนายพูดที่รักเป็นยังไง
ไม่ได้มันเป็นความหมายที่ผมต้องพูดกับเขาคนเดียว

จริงแล้วก็จริงไม่ใช่เที่ยว
ดูบทหรือดูหน้าเฟิร์สมากกว่ากันครับ ดูหน้าเฟิร์สเฮ้ยดูบท ดูบทดูบท เอาแล้ว

คุณแม่หมูเนี่ยก็โพสต์รูปในอัลบั้มวัยเด็กของน้องนาย

โดยเฉพาะเรื่องราวการเลี้ยงน้องนายของแม่หมู

มีคอมเมนต์หนึ่งที่แม่หมูไปบอกว่าคิดถึงเขา

ในใจอยู่เหมือนกันแปลว่าแม่จะสื่อถึงอะไร
ซึ่งน้องนายก็ตอบไว้ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้

การที่แม่อยากพิมพ์อยากโพสต์อะไรของเขา

อันไหนที่เป็นความสุขของคุณแม่มันดีทั้งหมดเลย

ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในที่ในทางเข้าที่แล้ว
มันดีมากแล้วตัวเองรวมไปถึงคุณแม่